น้องหนูต้องจำกันไว้ให้ชื่นใจนะครับ
เรื่องของการไปเล่นน้ำเนี่ยไปตามลำพังไม่ได้เด็ดขาดนะฮะ
มีเด็กสองคนครับเป็นพี่น้องกันอายุหกขวบกับแปดขวบนะครับ
อยู่ที่ฉะเชิงเศร้านะฮะก็ไปกันสองคน
เล่นน้ำเป็นบ่อน้ำแถวบ้านเงียบหายไปพ่อกับแม่ไปตาม
เห็นแต่รองเท้าอยู่ข้างบ่อนะฮะลูกเสียชีวิตแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับตอนที่พ่อกับแม่ไปเห็นลูกเนี่ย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
แม่นี่ปานจะขาดใจนะฮะสองศพนะครับลูกสองศพนะครับ
ท่านผู้ชมครับ กู้ภัยก็ไปงมเด็กขึ้นมาได้จากก้นบ่อเลยนะฮะ
บอกว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กจมน้ำเสียชีวิตอยู่สองศพนะครับ
เป็นบ่อน้ำในพื้นที่บ้านห้วยหินตำบลลาดกระทิง
อำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับ
กู้ภัยพนมสรคามกับชาวบ้านตอนที่พ่อกับแม่ตามหาลูกแล้วไม่เจอ
แล้วก็มาบอกเห็นรองเท้าอยู่เนี่ยก็มาช่วยกันงมขึ้นมานะครับ
มีเด็กหญิงปรานีอายุหกปีนะครับ
อีกคนนึงคือเด็กชายรากแก้วอายุแปดปีทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน
ซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่าปกติแล้วเด็กสองคนนี้ก็มักจะไปเล่นกันสองคน
เพราะว่าพ่อแม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านวันนี้เห็นไปเงียบผิดปกติ
กับแม่ก็ดูเอ๊ะลูกไปไหนเงียบผิดปกติมาเจอเอ้าถอดรองเท้าอยู่ข้างบ่อน้ำ
แล้วก็เนี่ยฮะ คาดว่าจะอยู่ข้างล่างก็งมขึ้นมาอยู่ข้างล่างจริงครับ
ทีนี้ค่ะจากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นนะคะคุณหมอบอกว่าการเสียชีวิตก็น่าจะเกิดจากการที่เด็กเนี่ยไปตกปลาไปเล่นน้ำนี่แหละ
แล้วก็น่าจะคนใดคนหนึ่งตกลงไปก่อนค่ะอีกคนนึงเห็นก็พยายามจะลงไปช่วย
แต่ด้วยความที่เป็นเด็กทั้งคู่คนหนึ่งหกขวบคนหนึ่งแปดขวบก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งคู่ เลยจมน้ำทั้งคู่เลยนะคะ
ส่วนสายเบ็ดก็น่าจะไปพันตัวตอนที่เด็กอาจจะดิ้นก่อนที่จะสิ้นใจตายอาจจะดิ้นแล้วก็สายมันไปพันอะ
มันก็เลยไม่สามารถตะเกียกตะกายขึ้นมาได้อีก ก็ยิ่งแบบขึ้นไม่ได้เลยสภาพของบ่อเป็นสี่เหลี่ยม ชันแล้วก็ลึกค่ะ พอเด็กลงไปไม่มีอะไรให้เกาะด้วยไง ก็เลยไม่สามารถขึ้นมาได้เนี่ยขอบบ่อเป็นแบบเนี้ย ครับ อืม ครับ อืม
ตำรวจก็จะเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะเรียกคนที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนเพิ่มเติมหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดเพิ่มด้วยนะคะ
คือเป็นเรื่องที่ก็ต้องแสดงความเสียใจแล้วครับส่วนหนึ่งก็ต้องเตือนเด็กๆน้องๆหนูๆนะ แต่อีกส่วนหนึ่งพื้นที่ไหนอันตรายเนี่ย พ่อแม่ผู้ปกครองผู้ใหญ่ก็ต้องช่วยกันดูหน่อยว่ากั้นไม้ล้อมเชือกหรือว่าจะทำยังไงดีเพื่อไม่ให้เด็กลงไปง่ายๆ จริง ใช่ค่ะ